เย็นไทยรัฐขอพาคุณผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศช่วงปลายปี
ที่ต้องบอกบรรยากาศปลายปีเพราะว่าอะไร
เพราะว่าในช่วงปลายปีก็จะมีการสรุปรวม
ภาพรวมของเหตุการณ์นะคะในตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกฉายาต่างหรือการจัดลำดับต่าง
เจ็บจี๊ดหน่อยหนึ่ง เจ็บจี๊ดคัน
เจ็บคันแต่ว่าเป็นการสะท้อนภาพรวม
ของการทำงานตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา

นี่ก็เป็นประเพณีของผู้สื่อข่าวประจำธรรมเนียบรัฐบาลเลยนะคะ
ก็จะมีการตั้งฉายาคณะรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ฉายารัฐบาลก็คือยื้อยุด มาแล้วค่ะ ยื้อยุด
เพราะว่าภาพของรัฐบาลเขาบอกว่ามีลักษณะของการยื้อแย่งกันเอง
อันนี้อันนี้เขาสรุปมาแบบนี้นะคะทั้งในส่วนของอำนาจและตำแหน่ง
แล้วผู้สื่อข่าวมองว่าการดำรงอยู่ของพลเอกประยุทธ์
ในฐานะผู้นำรัฐบาลจะเป็นประโยชน์มากกว่า
จึงต้องทำทุกอย่างเพื่อยื้อให้พลเอกประยุทธ์ต่อไปอยู่ต่อไป
สะกดแบบนี้ยื้อยุด ยื้อยุดยื้อยุดนะคะนี่ค่ะ
ส่วนตัวท่านพลเอกประยุจันทร์โอชาก็ได้ฉายานี้ค่ะ
ชำรุดยุดโทรมเป็นการเป็นการเล่นคำ
ชำรุดยุดโทรมเพราะอะไร
ผู้สื่อข่าวบอกว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาถือ
ว่าท่านเป็นผู้ที่รับบทหนักที่สุด ถูกโจมตีรอบด้าน
แม้จะยังอยู่ในตำแหน่งได้แต่ก็ต้องบอกว่าสุดโสม
ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางร่างกายหรือจิตใจ
อันนี้ผู้สื่อข่าวประจำธรรมเนียบเขาก็โหวตกันนะคะ
ส่วนพี่ใหญ่อย่างพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ได้ฉายานี้ค่ะรองช้ำโอ้โห

เพราะว่าประสบกับเรื่องช้ำ
โดยเฉพาะปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐ
โอ้นี่เราได้ยินข่าวเลยนะ
เกิดความแตกแยกสั่นสะเทือนถึงพี่น้อง
สามปอนะคะสั่นสะเทือนเลยสามปอฟอร์เอเวอร์
ซ้ายก็น้องรักขวาก็ลูกน้องสุดที่รักนะคะ
สุดท้ายท่านก็แบกความเจ็บช้ำเอาไว้แต่เพียงผู้เดียว
กลายเป็นรองช้ำ ช้ำไป หมด ทุกเรื่อง ครับ รองช้ำ แหมเขาเข้าใจตั้งนะ
ส่วน คุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะได้ฉายานี้วัคซีน
ครับ วัคซีน อันนี้ก็เป็นการล้อคำว่าวัคซีน
เป็นการสะท้อนภาพของผู้คนที่ชกต่อยยื้อแย่งวัคซีน
เราจำกันได้นะช่วงที่ผ่านมานะยื้อกันไปเลยนะคะ
ผู้คนก็ทั้งวากทั้งโวยทั้งเหวี่ยงตำหนิการจัดหา
แล้วก็การให้บริการวัคซีนจนนายอนุทินต้องออกมาโต้ตอบอย่างดุเดือด
ผ่านสื่อแล้วก็โซเชียลทุกครั้งเลยที่มี โอกาส ใช่ ก็
วากนี่ก็หมายถึงคุณอนุทินก็ชอบวากใส่ด้วย
ทั้งวากแล้วก็ทั้งวักเลยนะคะวัคซีนวัคซีนนะคะ
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์ค่ะได้ฉายานายกบางโพนี่นะคะ
เพราะว่าผลสำรวจความคิดเห็นหรือโพลบางสำนักเท่านั้นที่ต้องการให้นายจุรินทร์
เป็นนายกรัฐมนตรีเปรียบได้กับการเป็นนายกรัฐมนตรีแค่บางโพ
บางโพลนะคะไม่ใช่ทุกโพลนี่นะคะเขาสะท้อนแบบนี้
ส่วนท่านอื่นก็ได้ฉายาไปตามตามกันนะคะนายสุพัฒนพงศ์พันมีชาว
นายศักดิ์สยามชิดชอบอันนี้ได้สายขมนมชมพูก็พอจะนึกออกนะคะ
นายพิพัฒน์รัชกิจประการฉายาดีนล่มระดับโลกนะคะ
กรณีที่คุณลิซ่าแบ็คพิ้งมางานปีใหม่ภูเก็ตแต่ล่มไงคุณ
ดิวล่มระดับโลก ครับ ส่วนวาทะแห่งปีแหมดิฉันให้เดาก็
หลายท่านคงจะเดาออกแหละนะจ๊ะ นะจ๊ะมาจากไหน นะจ๊ะนะจ๊ะ
หลายท่านก็คงจำกันได้นะคะก็หลายคนก็บอกแหม
มันเป็นคำที่ออกมาในช่วงสถานการณ์วิกฤตนะคะ
หลายคนก็เลยพูดคำนี้ติดปากในในลักษณะ

มันมันไม่ค่อยจะสอดคล้องกับอารมณ์ของคำว่านะจ๊ะสักเท่าไหร่
นะคะบางทีอยู่ในภาวะวิกฤตนะ
ก็เรียกว่าเป็นคำที่ถูกพูดถึงแห่งปีเลยล่ะนะคะ

นายอนุทินชาญวิรากูลค่ะแหม
พอได้รับฉายาวัคซีนเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปถามเลยค่ะ

ปีนี้ท่านได้ฉายาวัคซีนรู้สึกยังไงบ้าง
ไปฟังหน่อยนะคะว่าคุณอนุทินว่ายังไงคะ
ดีครับมีจะมีคำว่าวัคซีนมากๆ
จะวัคซีนหรือวัคซีนหรือวัคซีนเต็มแขนนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่ถ้าไปเข้าหูพี่น้องประชาชน
ที่ยังไม่ได้รับเข็มสามก็รีบวัคซีนมาเข็มสาม
ยื้อยุด ก็ดีก็ยื้อให้ท่านอยู่ไป ครบเทอม นะครับ
ทุกคนทำงานครับทุกคนทำงานไม่ต้องยื้อหรอกครับนะครับ

ถ้าไม่มีดีเนี่ยมันอยู่ไม่ถึงวันนี้หรอกครับ

ไม่วากใส่นะวันนี้คุณอนุทินอารมณ์
ถือว่าเป็นกระจกเป็นมุมมองสะท้อนนะคะ
ให้รัฐบาลได้เห็นภาพตลอดการทำงานที่ผ่านมา

ครับ แล้วก็ นักข่าว สายทำเนียบเนี่ยเขาย้ำแบบนี้ ระหว่างรัฐบาลกับผู้ สื่อข่าว
บอกว่าที่ตั้งฉายาไว้ไม่ได้มีอคติเลย
เห็นอย่างไรก็ว่าไปตามนั้น
ค่ะ สะท้อนไปแบบนั้นนะคะ ครับ